คุณผู้ชมไปที่ลำปางตำรวจสภเกาะคาลำปางนะครับ
ตอนนี้ล่าคนร้าย คนร้ายคนนี้เนี่ยครับยิงเข้าไปนี่คืออะไรอืม
นี่ คือ รถบัสรับส่งพนักงาน รถ ตุนเหรอ โอ้โอ้
นี่ถ้านั่งอยู่ อยู่ระดับไหน โอ้โหนี่กระจกแตกไปแล้ว แถวๆนี้เลย
น่าจะเข้าขมับเออเนี่ยน่าจะเข้าตรงขมับหรือเข้าหัวเอาละกันนะ
นี่แหละโหคุณผู้ชมครับน่ากลัว สภาพกระจกแตกร้าวนี่ตรงอื่นก็มี อะไรอะ
เป็นรูโวรอยกระสุนปืนบนตัวรถอีกเพียบ
ฝีมือของคนร้ายที่ใช้ปืนยิงใส่รถรับส่งพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางครับ
เหตุเกิดช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมาขณะนี้ก็เปลี่ยนกระจกใหม่เรียบร้อยแล้ว
นายอุดรเกื้อเกินพนักงานขับรถคันที่ถูกยิงเล่าให้ฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุขับรถไปตามถนนพะหนโยธินช่วงลำปางเกาะคา
เป็นถนนสายหลักพอขับผ่านหน้าอู่ซ่อมรถบรรทุกสิบล้อ

ตอนนั้นเขาตกใจนะครับแต่ยังฝืนขับไปก่อน
ห่างจากจุดเกิดเหตุมาประมาณสองร้อยเมตร

โหถ้าถ้าแบบนั่งพิงไปตรงนั้นน่ะ

โอ้โหน่ากลัวโอ้โหเนี่ยครับคือถ้านั่งอยู่แบบนั้นเต็ม
พี่มีศัตรูไม่ได้ถามจริงไปปาดขับรถปาดใครอะไรใครเปล่า
บอกไม่มีนะครับอาจจะเป็นลูกหลงที่กลุ่มวัยรุ่นคึกขนองยิงปืนเล่น
หรืออาจจะเป็นจังหวะที่เขาขับรถผ่านในจุดที่คนร้ายเนี่ย
ปืนใส่คู่อลิหรือเปล่ากระสุนมันเลยพุ่งเข้ากระจกรถแทน
ทีมข่าวลงพื้นที่ในระแวกที่เกิดเหตุครับคุณผู้ชม
พบว่าข้างอู่ซ่อมรถเนี่ยมันมีที่โล่งนะครับเป็นทุ่งนานะครับ
ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นร้านอาหารขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บอก
เออไม่รู้ไม่เห็นอะไรนะคือไม่ได้ไม่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะ
แถวนั้นตำรวจจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วครับ
เอามาหน่อย โอ้โหนี่ถ้าคนนั่งอยู่ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นครับ